อีกคดีหนึ่งก็คือคดีฝ่าพรกรฉุกเฉิน

กรณีที่คืนวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
เบนส์เลสซิ่งกับเพื่อนอ้างว่าไปกินข้าว

แต่ว่าวิ่งทางหลักก็เลยถูกจับ
แต่ว่าทางเบนส์เองนะฮะก็บอกว่า
ไม่ได้ตั้งใจฝ่าพรกรฉุกเฉินเลย
บังเอิญพอกลับบ้านทางเดียวกันกับเพื่อนตรงนี้
ไม่ได้มีการคิดชุมนุมรวมกลุ่มมาซิ่งมาแว้นเลย
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเขาก็บอกนะว่าผมก็ใช้ความเร็วปกติแบบนี้อยู่แล้ว
รับอย่างเดียวแค่ว่ามาวิ่งทางหลัก
ซึ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไม่ควรเข้ามาวิ่ง
อันนี้ผมยอมรับแต่อย่างอื่นไม่ยอมรับ
แต่คดีฝ่าพรกรฉุกเฉินมันมีผลต่อคดีเก่า

เพราะคดีเก่าคือเมื่อวานคุณเบนส์เรสซิ่ง
หรือว่านายอัครกิจวรโรธเจริญเดช
อดีตสามีของคุณแพทย์นับประพาตันตระกูล
นักแสดงและพิธีกรสาวชื่อดัง

เงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวในคดีระหว่างอุทธรณคดี
คดีที่เบนส์เลสซิ่งเป็นจำเลยฐานฟอกเงิน
จำได้ไหมฮะคดีฐานฟอกเงินเนี่ย
มันเกิดจากเดือนพฤศจิกายนปีห้าเก้า
ถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหกศูนย์
ที่เบ้นตกเป็นจำเลยที่หนึ่ง
ในการวางแผนจัดหาลำเลียงยาบ้าแสนสี่หมื่นเมตร
ไอซ์อีกสิบเก้า อีกสิบเก้ากรัมนะฮะสั่งส่งกับลูกค้า
แล้วก็มีการจัดการด้านการซื้อขายผ่านบัญชีธนาคาร
แล้วก็มีการโอนให้กับนายบอยนัทพลนาคคำ

ตำรวจแล้วก็อายการส่งฟ้องศาล
สารก็มีการตัดสินคดีเหมือนกัน

แต่เรื่องหลักฐานเกี่ยวข้องยาเสพติดก็สาวไปไม่ถึง
ก็กลายเป็นคดีนี้นะฮะที่เบนส์เลสซิ่ง
จะต้องมารายงานตัวต่อสารเป็นประจำ ค่ะ
เพราะว่าเบนส์ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในคดีฟอกเงินระหว่างการอุทธรณ์
ที่ผ่านมาเบนส์ก็ดำเนินการตามคำสั่งสารด้วยดีตลอด
ใช่ทีนี้เบ้นก็เลยชี้แจงต่อสาร

แล้วบางทีจะต้องเดินทางคือเขาขึ้นเครื่องบินไม่ได้
แล้วต้องเดินทางไปต่างจังหวัดบางทีเดินทางไปหลายวันไปเป็นสัปดาห์
ทีนี้ศาลก็เห็นว่าเออเบ้นก็ประพฤติตัวดีนี่
ไม่ได้มีพฤติการการหลบหนีรวมถึงหลักทรัพย์ประกันตัว
ที่เบ้นประกันไว้วางเงินประกันไว้เนี่ยนะคะ
มีมูลค่าสูงกว่าที่สารตีหลักประกันไว้
ทีนี้เมื่อปลายปีหกสองคุณผู้ชมศาลก็เลยอนุญาต
แต่เงื่อนไขก็คือเบนส์ต้องมารายงานตัวทุกสองเดือนแทน
แต่ปรากฏว่าจากเหตุการณ์ที่ไปขี่รถจักรยานยนต์นะ
เส้นวิภาวดีรังสิตแล้วก็ถูกจับกลุ่ม
คดีฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินเนี่ย
ปรากฏว่าเบนส์เนี่ยเขาก็เลยไม่ได้ไปรายงานตัวต่อสาร

จริงแล้วเบนส์ต้องไปรายงานตัวต่อสาร
วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา
แต่เบนส์ก็อ้างว่าผมเข้าใจผิด
ผมจำวันผิดผมคิดว่าไปรายงานตัววันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน
และวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนผมและพวกถูกจับอยู่
ผมใช้เวลาอยู่ที่สอนอทุ่งสองห้องตลอดทั้งวันเลย
ประสานให้ธนาความรีบยื่นเรื่องขอเลื่อนวันต่อสาร
แล้วก็รีบเดินทางมารายงานตัวเมื่อวานนี้
ฟังเสียงของเบนส์เขาพูดถึงเรื่องของช่วงเวลา
ที่เขาจำผิดจำพลาดหน่อยนะฮะ
เรามีมีเหตุจำเป็นจริงๆครับ
ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันเมื่อวานนี้เรามีเหตุจำเป็นจริงๆ
ในวันนี้เราก็มายื่นคำร้องรายงานตัวทันทีที่เราสามารถที่จะมาได้
ผมจำคาดเคลื่อน มันผิดไปหนึ่งวันแล้วผมจะจะไปวันรุ่งขึ้น
แล้วพอดีก็ไปไปถูกว่าไปมีเรื่องมีราวซะก่อนก็เลย
ในวันนั้นเนี่ยก็เลยไม่อาจมาได้ทันเวลา
คำรายงานตัววันนี้ด้วย ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เราก็ยื่นคำร้องประกอบไปแล้วว่าเรามีเหตุจำเป็นที่เรามาไม่ทันเวลา
หลังจากที่เจ้าที่แจ้งข้อกล่าวหานะครับเราก็ให้ความร่วมมือ
แล้วก็ให้ให้ปากคำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือให้การปฏิเสธ
เรื่องหลักๆก็คือเรื่องของพรกครับ
ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้เข้าข่ายว่าเป็นการจับกลุ่มมั่วสุม
จัดกิจกรรมในที่แออัดหรือว่าก่อให้เกิดความไม่สงบวุ่นวาย
เอาที่เบนส์เขาให้สัมภาษณ์ก่อนละกันเรื่องของการฝ่าพรกรฉุกเฉิน
คือเขาก็อธิบายบอกว่าผมและน้องออกไปกินหมูกระทะ
คนไม่ได้ออกไปพร้อมกันแต่กลับทางเดียวกัน
ใช้เส้นทางถนนวิภาวดีรังสิตเหมือนกัน

ระหว่างทางไปเจออุบัติเหตุ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาช่วยเคลียร์ทาง
จากนั้นก็มีการขอตรวจใบขับขี่
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เขียนใบสั่งตามปกติ
แต่กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
กล่าวหาว่าพวกเขาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน

พร้อมจะพิสูจน์ตนเองในชั้นศาล
อันนี้คดีการฝ่าพรกรฉุกเฉินก็ว่ากันไปนะ
แต่ที่มันส่งผลต่อการรายงานตัวในคดีฟอกเงิน

ในช่วงเย็นเมื่อวานนี้ปรากฏว่าสารอาญามีคำสั่งครับ
เพิกถอนการประกันตัวเบนส์เลสซิ่ง
ใช่เมื่อวานตอนประมาณบ่ายสามโมงครึ่งอะเนาะ
ผมถึงบอกไงสองคดีมันดันผัวพันกัน

โดยสารพิจารณาแล้วเห็นว่าเจ้าตัวคือเบนส์เลสซิ่งเนี่ย

ทำให้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินได้
เข้าข่ายผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราว

ทีนี้จึงมีคำสั่งให้เพิกถอนการประกันตัว

เจ้าหน้าที่ราชธรรมคุมตัวเบนส์ไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทันที
คือไม่มีในวันเมื่อวานไม่มีญาติมายื่นขอประกันตัวอะไรด้วย

เจ้าหน้าที่คุมตัวเบนส์ไปเรือนจำทันทีนะฮะ
ขณะที่เรื่องนี้นางสุพรเพ็ญวรโรธเจริญเดชอายุ ห้าสิบแปด ปี

ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้
จะไปยื่นขอประกันตัวลูกชาย
สำหรับคดีการฟอกเงินการรายงานตัวเรื่องการฟอกเงินเนี่ยนะฮะ
สารชั้นต้นซึ่งตัดสินจำคุกไป แปด ปีจากความผิดในคดีนี้
แต่เบนส์ขอสู้คดีต่อในชั้นอุทธรณ์
ประกันตัวออกมาระหว่างสู้คดี
ซึ่งสารอนุมัติให้ประกันตัวแล้วก็อย่างที่คุณอาริยาเล่าให้ฟัง
วางหลักทรัพย์ประกันตัวเป็นวงเงิน หนึ่ง ล้านบาท
โดยมีเงื่อนไขต้องมารายงานตัวทุกสองเดือนหลังจากถอดกำไร อี เอ็ม เรียบร้อยแล้ว

แต่ปรากฏว่ากรณีของการที่ถูกตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาว่าฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
กรณีวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ขับรถจักรยานยนต์กับเพื่อนๆกับรุ่นน้องเนี่ย
มันเลยส่งผลต่อเรื่องของการถูกปล่อยตัวแบบนี้ไง
มันเป็นจังหวะเวลาที่แบบไอ้นั่นพอดีเลยนะคุณสุดสกุล
นะ ใช่ค่ะเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าวันจันทร์ด้วย ยังไงก็ตามนะ

นี่ดูเวลา สิบโมงสามสิบเจ็ด นาที ติดตามข่าวสารมาสักพักหนึ่งแล้ว
ส่วนอาจารย์ไพรวัลก็อยู่กับเรามาชั่วโมงนิดแล้วนะคะ
ขอบคุณอาจารย์ไพรวัลล่ามภาษามือด้วยนะคะครับ